ท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้า
วันนี้เนี่ยขึ้นให้หน้าจอตลอดนะครับ
วันนี้ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คนเสียชีวิต สิบห้า ศพนะครับ
ส่วนมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยา
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
อนุมัติมาตรการในการช่วยเหลือประชาชน

พลเอกประยุทธ์น้ำมนตรีแถลงนะครับ
บอกว่าที่ประชุมเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชน

มีทั้งมาตรการทางด้านการเงินก็มีนะครับ
เรื่องของโครงการต่างผ่านโครงการที่มีอยู่แล้ว
อย่างเราชนะมสามสามเรารักกัน
โครงการคนละครึ่งนี่ก็มีนะครับ
อย่างไรก็ตามในการแพร่ระบาดของโควิดในระลอกนี้จำเป็นต้องออกมาตรการปิดสถานที่ต่างๆที่เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนจำนวนมากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมได้มีคำสั่งให้กับกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ ได้พิจารณาออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมโดยเร่งด่วน ทั้งหมดนี้ คือการดำเนินการอย่างเต็มที่ของรัฐบาลและสบค ในการบริหารจัดการแก้ปัญหาวิกฤต
โควิด ทางด้านการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้ในการสบค และกรรมการ
ต่างทุกภาคส่วน จะไม่มี
วันท้อถอยหรือท้อแท้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาใด
และจะไม่หยุดในการคิดและทำเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนให้ปลอดภัย และให้ประเทศไทยที่รักของเราทุกคน ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แข็งแรงอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับสวัสดีครับ มาตรการที่ครม.เห็นชอบวันนี้นะครับ

ตั้งวงเงิน เก้าหมื่นสามพัน ล้านเยียวยา สามสิบเอ็ด ล้านคนคนละ สามพัน นะครับ ตามหน้าจอ
เพิ่มอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
ระยะสองสัปดาห์นะครับจะไปสิ้นสุดการ

กันกลุ่มเป้าหมายเก้าล้านกว่าคนนะครับก็จะเพิ่มให้อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทสองสัปดาห์นะครับใช้จ่ายสิ้นสุดสามสิบมิถุนายน
แต่ว่าจะต้องลงทะเบียนแบบไหนจะล่องลงใหม่หรือเปล่ามีฐานอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยว

มีเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายลดค่าน้ำสิบ
ค่าไฟฟ้าสองเดือนรอบบินพฤษภาคมและมิถุนายนด้วย
มีกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ประชุมคอรมอลมีมติ
ขยายวงเงินให้กับโครงการเพิ่มกำลังซื้อ
ให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะสาม
ประชาชนก็ สิบสามล้านหกแสนห้าหมื่นคนให้เงินค่าครองชีพ
ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมเดือนละสองร้อยบาท
เป็นเวลาหกเดือนด้วยนะครับกรกฎาคมถึงธันวาคม
แล้วก็เพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือ
เป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมเดือนละสองร้อยบาท
เป็นเวลาหกเดือนกรกฎาถึงธันวาคมนะฮะ
หลักการต่างเนี่ยเดี๋ยวรอฟังคอลโมอีกทีนึง